แม้ว่าในวันนี้ตัวพี่แหวนจะจากไป
แต่ว่าความทรงจำแล้วก็ความรักที่พี่แหวนนั้น

ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำเสมอไปนะครับ

มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
โอ้โหข่าวนี้ร้อนวงการเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้เกี่ยวทั้งในแง่ของภาคธุรกิจ
แล้วก็สะเทือนในวงการข่าวด้วยเหมือนกัน

เจ๊เล้งเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะ
โอ้โหสมัยก่อนตอนพี่มิ้ววัยรุ่นนะ
จะไปซื้อน้ำหอมซื้อของแบรนด์เนมเนี่ย
ต้องเจ๊เล้งเท่านั้นคือธุรกิจหมื่นล้านจริง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ๊เล้งมาเปิดใจนะคะคุณผู้ชม
เปิดใจถึงเรื่องของครอบครัวว่าหย่ากับสามี
เล้งบอกว่าจริงแล้วแต่ละเดือนเนี่ยก็ให้เงินสามีเดือนละห้าแสนห้า

สุดท้ายก็ตัดสินใจให้ไปเลยเจ็ดร้อยล้านบาท
แต่พอเจ๊เล้งมาเปิดใจกับสื่อมวลชนสามีโทรศัพท์มาต่อว่าค่ะ
ว่ามาเปิดเผยเรื่องส่วนตัวแบบนี้ไม่อายหรือยังไงไป

ถ้าจะมีการฟ้องร้องอะไรเพราะมั่นใจว่าชนะคดีแน่
นางอารีชัดอภิษฎอมรกุลหรือเจ๊เล้ง
ผู้นำเข้าเครื่องสำอางและสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

เปิดเผยเรื่องราวการอย่าขาดจากสามี
ซึ่งก็คือนายจำรัฐอภิษฎกุล

มูลค่าเจ็ดร้อยล้านบาทไปให้เพื่อแลกกับอิสรภาพ
ก็ถูกอดีตสามีโทรศัพท์มาต่อว่าค่ะ

ไม่อายหรือยังไงมันเป็นเรื่องน่าอับอาย
ทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าจะเป็นผลดีกับครอบครัว

เพราะว่าช่วงนี้ไม่อยากจะออกทีวี

ตอนนี้ขออยู่อย่างสงบสักพัก

ที่ให้อดีตสามีไปเจ็ดร้อยล้านบาท
เพราะคิดว่าโอ๊ยไม่เกินสามปีหาใหม่ได้นะคะ
เล้งบอกรู้สึกโล่งใจสบายใจมีความสุขมากขึ้น
ไม่ต้องรอให้อดีตสามีมาฟ้องหย่า
แต่ถึงแม้จะฟ้องหย่าจริงก็ไม่กลัว
มั่นใจชนะคดีแน่เพราะตัวเองไม่ได้ผิดอะไร

ล่าสุดเรื่องไม่จบคุณผู้ชมครับ
เพราะอดีตสามีบอกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทไม่พอ
อยากจะได้เครื่องเพชรขอเพิ่มได้ไหม

เพราะที่ผ่านมาให้อดีตสามีไปมากแล้วนะคะ
ไทยรัฐทีวีก็โทรศัพท์ไปหานายจำรัฐ

มีคนรับสายแล้วก็บอกว่าวันนี้นายจำรัฐไม่อยู่

คนที่รับสายบอกว่าทุกวันนี้นายจำรัฐ

เริ่มแต่งงานตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดปีกับนายจำรัฐ
นายจำรัฐเป็นอดีตผู้มนุยการสินเชื่อธนาคารกรุงเทพ
ใช้ชีวิตคู่กันมาสี่สิบปี
มีลูกสี่คนลูกสาวหมดเลยนะคะ

วางระบบการขายเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวในปัจจุบัน
ก็เป็นการล้างภาพแม่ค้าขายใหญ่ย่านดอนเมือง
ขายของหนีภาษีไปจนหมดสิ้น
ก็ทำเป็นบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวอย่างถูกต้อง
เล้งบอกว่าทำงานตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยให้อดีตสามีเลี้ยงดู

ก็ให้อดีตสามีเป็นคนเก็บเงินมาตลอด สามสิบสาม ปี
ภายหลังพอจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
พบว่าเงินกำไรที่ได้จากการขายของแทบไม่เหลือ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดมายาวนาน

สามีไปอยู่สงขลาตัวเองก็ส่งเงินให้อย่างที่บอกนะคะ
พอแยกกันครบปีสามีเตรียมฟ้องหย่า
ในที่สุดก็ยอมจ่ายเงินให้อดีตสามีไปเจ็ดร้อยล้านบาท
อยากจะให้ปัญหาทุกอย่างจบลงค่ะ